ไปดูความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลโตโยต้าพรีเมียร์ครับ
ทีมเมืองทองยูเนเต็ดนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของพวกเขานะครับ
ที่จะลงเล่นในถ้วยใบนี้ในการเจอกับทีมตัวแทนจากญี่ปุ่น
ซึ่งความพร้อมของทั้งสองทีมนั้นเป็นอย่างไร
ติดตามได้จากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโทครับ
ปีนี้ได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าพรีเมียร์คัพเป็นครั้งแรก
ซึ่งจะพบกับทีมสโมสรชั้นนำเจลีกจากประเทศญี่ปุ่น
อย่างซานเฟรชเช่ฮิโรชิมาอดีตแชมป์เจลีกสามสมัย
แม้จะเป็นครั้งแรกที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันของเมืองทอง
แต่รายการนี้ถือว่าเป็นนัดสำคัญของเมืองทอง
เพราะนี่จะเป็นเกมที่วัดศักยภาพของทีม
ก่อนที่ฟุตบอลในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด นี้ที่จะเปิดฉากขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
คือต้องการคว้าแชมป์ให้ได้ทุกรายการ เรารวมทั้งหมดทัวร์นาเมนต์ตั้งแต่ ชิงแชมเปี้ยนชิพกับ สุโขทัยจนมาถึงไปทัวร์ฮ่องกงไปทัวร์ลาว
แต่ว่าเราก็การเตรียมเนี่ยเตรียมด้วยด้วยด้วยความคาดหวัง

เพราะฉะนั้นก็ถือว่าแมตช์นี้ก็เรื่องของสภาพร่างกายเด็ก
อาจจะจะมีความล้าความเหนื่อยจากการแข่งขันมา
แต่ว่าเราก็ยืนยันว่าเราจะพยายามที่จะเล่นอย่างสนุกแล้วอย่างเต็มที่

แล้วก็เพื่อให้แฟนบอลได้มีความสุขกับ
นอกจากการวัดศักยภาพของทีมเมืองทองแล้ว
เกมนี้จะเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีของตัวแทนทั้งสองชาติ
เพราะด้วยศักดิ์ศรีของความเป็นนักเตะดีกรี

จะทำให้ทุกวินาทีในสนาม
ไม่ยอมที่จะอ่อนข้อให้กับดีกรีแชมป์เจลีก
จากประเทศญี่ปุ่นด้วยเช่นกัน

แล้วก็จุดเด่นก็เยอะอยู่ครับ

ก็อยากคว้าแชมป์ให้ได้เพื่อให้แฟนบอลเมืองทองนะครับ
แล้วก็แฟนบอลชาวไทยได้ มีความสุขในเกมนี้ครับ
แล้วก็ตัวนักเตะเองเนี่ยขวัญกำลังใจเป็นส่วนสำคัญ

ในการที่จะ เตรียมทีมเพื่อเพื่อเป็นผู้ชนะ
แต่ละแท็กติกแต่ละเกมที่เราต้องการ

เพราะฉะนั้นความคาดหวังหรือว่ารูปเกมในวันนั้น
ยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องต้องเต็มร้อย
แล้วก็จัดผู้เล่นตัวหลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงไปอยู่แล้ว
นอกจากถ้วยรางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศแล้ว

นัดนี้จึงถือว่าเป็นนัดที่ทั้งเมืองทองยูไนเต็ด

ก็หวังจะคว้าแชมป์เป็นครั้งแรกให้ได้
ซึ่งเกมนี้แฟนฟุตบอลไทยทั่วประเทศ

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน